ที่ราชบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบนะคะ
เขาก็เข้าไปปฏิบัติธรรมในวัดในถ้ำที่อำเภอโพธาราม
แล้วอยู่ดีก็ผูกคอตายกับหินที่อยู่ในถ้ำค่ะ
ผูกคอตายแบบนั้นเลยหลานสาวเป็นคนเข้าไปเจอนะคะ
นี่ค่ะเป็นหินที่แบบยื่นออกมาผูกคอกับหิน
แล้วก็มีเรื่องเล่าถึงความลี้ลับอาถรรพ์ของถ้ำแห่งนี้ด้วย
กู้ภัยสว่างราชบุรีค่ะก็ไปช่วยนำร่างของนายสมนึกสวดมนต์อายุห้า

นำลงมาจากที่เขาผูกคอที่หินในถ้ำวสาริกา
ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เขาใช้ผ้าเหมือนกับผ้าสบายอะค่ะผูกคอ
ช่วยออกมาก็ทุลักทุเลนะคะสภาพศพคือบวมแล้วอืดแล้ว
ถ้ำมืดด้วยอากาศน้อยด้วยลักษณะของถ้ำสูงชันด้วย
เคลื่อนย้ายศพยากมากค่ะ
กู้ภัยต้องเนี่ยช่วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะทุลักทุเลเลยจริง
กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุกับทางตำรวจนะคะตำรวจภูทรเขาดิน
เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันค่ะ
หลานสาวของผู้ตายเป็นคนไปพบศพคนแรก ก็นิมนต์หลวงพ่อวัดถ้ำสาริกา
เชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะคะ
จากการตรวจสอบโดยรอบค่ะผู้เสียชีวิตเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ด้วยคุณผู้ชม
มีอยู่สองฉบับนะคะ สรุปใจความเป็นแบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องห่วงโทรศัพท์ใช้เบอร์เก่าก็คือให้ญาติใช้ต่อ
แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้สองหมายเลข วงกลมเอาไว้เฉพาะตัวเลขสามตัว
แล้วก็เขียนถึงเงินกองทุน ระบุจำนวนเงิน แล้วก็มีข้อความที่บอกว่าลาก่อนนะโชคดี ครับ
ระบุจำนวนเงินเอาไว้หมดเลย อืมเป็นล้านเลยนะจำนวนเงิน
ส่วนอีกหนึ่งฉบับนะคะเขียนว่าจดหมายนี้เขียนด้วยสติสมบูรณ์
ข้าพเจ้าขอสละสังขารเบื่อโลกมนุษย์ เพราะเนี่ยจุดจุดจุดมีข้อความแค่นี้เพราะ
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรต่อ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิต อืม
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่ถ้ำวัดสาริกาที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีชุดที่เข้าไปลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิต
ก็พาทีมข่าวเข้าไป ไปถึงจุดที่พบศพเลย จากหน้าถ้ำอะค่ะ
ไปจนถึงจุดที่พบศพห้าสิบเมตรได้นะคะครับก็มีหินงอกหินย้อยในถ้ำ
ยังมีรอยน้ำเหลืองของผู้ตายอะค่ะไหลไปทั่วบริเวณเลย
กู้ภัยบอกว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยนะก็เจอเทียนที่จุดอยู่
สภาพศพคือบนใบหน้าไม่มีลักษณะรูปภัณฑ์สันธารแล้วอะค่ะ
เพราะว่าบวมแล้วเต็มไปด้วยน้ำเหลือง
ต้องระมัดระวังมากตอนที่ลำเลียงศพออกมานะคะ ใส่เสื้อแขนยาวเนาะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว แต่ว่าด้านใบหน้าไม่มีแล้วเพราะเนื่องจากว่าหลายวันแล้ว
เราอาศัยเชือกที่ดึงอยู่มุมนี้เจ้าที่ที่ดึงอยู่มุมนี้ แล้วก็ให้เจ้าที่ขึ้นไปจับขาเพื่อที่จะไม่ให้ร่างเนี่ยกระทบกับพื้นดิน
เพื่อที่จะให้ร่างเนี่ยเคลื่อนมาตามรอยความชันเรื่อย
เพื่อที่จะมาสู่พื้นลาบอ่าก็คือเราก็ทำให้ดีที่สุดอะครับ
สำหรับผมนะผมเพิ่งเจอในถ้ำ
ถ้าสำหรับผมนะระยะทางก็สิบปีเนี่ยก็เพิ่งเจอเคสนี้ในถ้ำ
เพราะว่าสภาพศพก็สำคัญกับการชนะสูตรนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาพยายามไม่ให้โดนก็หินทั้งนั้นใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเสียหายร่องรอยต่างอะไรไป
เจ้าหน้าที่เขาจะชนะสูตรยากเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ใช่แล้วก็พอเสียชีวิตมาหลายวันแล้วอย่างนี้ค่ะ
มันก็สภาพศพก็อาจจะลำบากหน่อยในการเคลื่อนย้ายด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับหลานสาวของผู้ตาย

เขาก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่คาดคิดนะคะ
ว่าอาซึ่งเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรม

คนที่ปฏิบัติธรรมเขาไม่ฆ่าตัวตาย
หลานบอกนะเขาไม่น่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เมื่อวานนี้เธอตั้งใจจะไปพบอาก่อนกลับไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ

เล่าให้ฟังว่าคนในตลาดพูดถึงเรื่องเงินกองทุนหมู่บ้าน

มีปัญหาเรื่องของการเซ็นเบิกเงิน
เธอก็ตั้งใจจะไปบอกอาเรื่องนี้

จะไปบอกอาอาปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำ
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงถ้ำโอ้โหกลิ่นมาเลยค่ะ
กลิ่นมาถึงปากทางเข้าถ้ำอะค่ะ
เธอก็เดินตามกลิ่นไปเรื่อย
แล้วก็ไปเห็นว่าอาของเธอผูกคอตาย
บอกว่าสาเหตุที่อาคิดสั้นผูกคอตาย
ไม่น่าจะใช่ปัญหาเรื่องของเงินกองทุนหมู่บ้านนะคะ
หนี้สินก็มีอยู่แค่สามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง
คาดว่าน่าจะเครียดเรื่องสุขภาพ

คือเราก็จุดทูปบอกนะทำเสร็จ

คือเราทีแรกก็คิดว่ามันเป็นกลิ่นสาบของในถ้ำ
กลิ่นอับค้างคาวอะไรประมาณนี้
แต่ มันยังไงไม่รู้อะคือ
มันมีเหตุที่แบบมันทำให้เราคิดว่า

พอเลี้ยวไปมันเหมือนไฟที่มันส่องมาวูบขึ้นมาที่ตาเราอะ

ตอนนั้นคือตกใจแล้วร้องลั่นเลยในถ้ำอะ
พ่อแม่อยู่ข้างบนคือได้ยินเสียงหมดว่าเราตะโกนอยู่ในถ้ำแล้วกิน
อยู่ในถ้ำ อืมเนี่ยค่ะแต่ว่ามีร่างทรงร่างทรงปู่ภัยดำก็เป็นญาติของผู้ตายนะคะ
เล่าให้ฟังว่ามันก็มีความเชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับความอาถรรพ์ภายในถ้ำแห่งนี้ค่ะ

เธอบอกว่าเธอเคยไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้แหละ
แล้วเธอก็สัมผัสจิตได้ว่ามีพญานาคเลื้อยผ่านตัวเธอ
แล้วก็เห็นลูกแก้วสองแสงเธอก็เลยเชื่อว่าผู้ตายน่าจะเข้าไปนั่งสมาธิ
แล้วอาจจะเห็นสิ่งเดียวกันกับที่เธอเห็นแล้วก็อาจจะเกิดความโลภ
จึงทำให้ถูกสิ่งที่มองไม่เห็นครอบงำก่อนเกิดเหตุ
อาจจะนั่งสมาธิแล้วก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไรอะ อาจจะเกิดจากสิ่งนั้นแหละระหว่างนั่งสมาธิอะ
แล้วทำให้แบบจิตพาไปฟุ้งไปแล้วก็ผูกคอตาย
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะจากร่างทรงที่เขาไปนั่งสมาธิที่นั่น
อันนี้ก็ตามความเชื่อของทางร่างทรงเขานะครับ